ที่ลำปางครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านไปแจ้งตำรวจครับ
บอกว่าเนี่ยพี่ตำรวจเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ในห่วงซุ้ย
ที่เป็นสุสานคนไทยเชื้อสายจีนนะครับจอดอยู่นานแล้วนะ
หลายวันแล้วคุณผู้ชมฮะปรากฏพอไปดูอ้าว
มีคนเป็นศพอยู่ในนั้นครับแล้วข้อมือเนี่ยมีรอยกรีด
เดี๋ยวลองฟังดีนะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะมันดูเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
รถเก๋งคันนี้จอดอยู่ในห่วงซุ้ยพื้นที่หมู่สามบ้านโทกหัวช้าง
ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางครับ
ผู้ตายเนี่ยนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ
ชื่อว่าคุณวะสุวดีกุญจันทร์อายุห้าสิบห้าปี
คุณวสุวดีเป็นชาวอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ ที่ข้อมือซ้ายของเธอมีรอยถูกกรีดด้วยของมีคม
แต่ถ้าเป็นการฆ่าตัวตายเขาก็จะกรีดพอให้เลือดมันไหลออกจากตัว อ่าใช่
จนตายใช่ไหมแต่เนี่ยกรีดจนขาดห้อยเลยครับเขาบอกแบบนั้น
แล้วสภาพศพก็ค่อนข้างจะเน่าเปื่อยส่งกลิ่นแล้ว
ข้างๆตัว ตำรวจไปเจอมีดปอกผลไม้แล้วก็ยาแก้ปวดมอร์ฟีนยังเหลืออยู่ครึ่งแผงครับ
ชาวบ้านคนที่เจอรถของผู้ตายคนแรกเนี่ยชื่อว่าพี่ศักดิ์สิทธิ์ใจน้อยอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
พี่ศักดิ์สิทธิ์เล่าว่าเช้าเมื่อวานนี้เขาออกไปเก็บผักในป่ากับ
หลานชาย เพราะเอิญเพราะเอิญไปเจอรถคันนี้จอดอยู่ในฮวงซุ้ย หลานชายบอกว่าเห็น
รถคันนี้จอดอยู่ที่เดิมมาหลายวันแล้วครับเห็นมาตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
แล้วนะ สัญญาณไม่ดีพี่เบิร์ตก็เลยตัดสินใจไปแจ้งผู้ใหญ่ โอ้สัญญาณไม่ดีแล้ว
บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ไปแจ้งตำรวจอีกทีนึงสุดท้ายมาเจอรถพอ
ค้นไปในรถอ้าวเจอศพขึ้นอืดครับ ฟังทางตำรวจบ้างตำรวจคิดเห็น
ยังไง ทางพันตำรวจเอก นัทวสุแสงนิรัฐสัยครับเป็นผู้กำกับ
สพเขลางนครเนี่ยก็บอกว่าดูจากสภาพศพคาดว่า ผู้ตายน่าจะเสีย
ชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนะตอนนี้นะ
คุณผู้ชมยังระบุไม่ได้ว่าเป็นฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายอยู่
ระหว่างติดต่อญาติเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมครับว่าเอ๊ะถ้าเป็น
ฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีมูลเหตุอะไรหรือเปล่า ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นายทองคำกุลจันทร์ครับพ่อของผู้เสียชีวิตเดินทางมาจาก
จังหวัดแพร่เลยนะมาที่ลำปางมาให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.
เขลังนคร คุณพ่อผู้ตายบอกว่า ลูกสาวเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาอยู่
ลำปางได้สามเดือนเองก็รู้แต่เพียงว่าลูกสาวมาทำธุรกิจ
ขายถ่านกับสามีใหม่แต่ครอบครัวก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าลูกสาว
ไปอยู่ตรงไหนของจังหวัดลำปาง ส่วนรถคันที่พบ ก็เป็น
รถที่ลูกสาวก็ใช้มานานแล้วครับ คุณพ่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าลูกสาวจริงๆย้อนกลับไปยี่สิบสี่พฤษภาเพิ่งจะโทรมาติดต่อกับ
คุณแม่อีกนะตอนนั้นคุยกันเรื่องหนี้ธกสที่ลูกสาวค้างอยู่
แสนครับแล้วก็นัดจะเคลียร์หนี้กันวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนับ
ตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกสาวอีกเลยครับจน
กระทั่งตำรวจเนี่ยติดต่อมาหาคุณพ่อแล้วก็บอกว่าเจอศพของ
ลูกสาว ทางตำรวจระบุว่าหลังจากนี้ต้องรอผลการชนสูตรศพ
แล้วก็ผลการตรวจสอบวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพื่อระบุสาเหตุ
การตายต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเป็นฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายนะครับ ค่ะ